แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิดสิบเก้าแบบนี้
หลายธุรกิจโอ้โหได้รับผลกระทบ

รวมไปถึงเจ้าของร้านคาเฟ่น้องหมาที่จังหวัดเชียงใหม่
เขาก็ออกมาประกาศผ่านทางเฟซบุ๊กบอกว่าเขาไปต่อไม่ไหว
ประกาศปิดกิจการพร้อมทั้งรับคนดูแลน้องหมาอีกสิบแปดตัวคุณผู้ชม
ฉันไปส่องเจอเรื่องนี้ก็เลยนำมาบอกต่อกันนะคะ
ติดตามกันเลยกับช่วงของส่องทั่วไทยไปกับใบตอง
พามาที่ร้านนี้หลายคนอาจจะคุ้นเคยกันดี
เป็นร้านดังอยู่นะอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
คือเขาเป็นคาเฟ่น้องหมาคาเฟ่น้องหมาคือคุณเข้าไปรับประทานกาแฟขนม
แล้วคุณก็จะสามารถไปเล่นกับน้องหมาในนั้นได้ใช่ไหม
เขาเปิดให้บริการมานานสามปีแล้วค่ะคุณ
มีลูกค้าเยอะแยะมากมายทั้งชาวไทยชาวต่างชาติมาอุดหนุนมากมาย
แต่ทีนี้ค่ะทางเพจเขาออกมาประกาศว่าเขาจะปิดให้บริการ
เจ้าของร้านชื่อว่าคุณวรรณลักษณ์บุญศรีโรธนะคะ
เธอให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตาเลยนะบอกว่าหลังจากที่เกิดการแพร่ระบาดโควิดสิบเก้าอะ
ทำให้ทางร้านของเขาขาดทุนสะสมเดือนละ เจ็ดถึงแปดหมื่น บาทนะคะรวม
รวมแล้วทั้งหมดขาดทุนไปเกือบสองล้านบาทละ
บอกว่าเธอแบกรับภาระนี้ไม่ไหวแล้วคือภาระมันเยอะมากเพราะว่าน้องหมาเองก็ต้องมีค่าอาหารค่าดูแลถูกไหมคุณ
ต้องมีค่าใช้จ่ายต่อเนื่องตลอดเธอเลยตัดสินใจประกาศปิดกิจการ
และที่สำคัญกว่านั้นคือเธอต้องหาผู้ดูแลน้องหมาทั้งหมดสิบแปดตัว จากทั้งหมดยี่สิบแปดตัวนะคะ
แล้วเธอจะเลี้ยงเอาไว้เองสิบตัวแต่เธอเลี้ยงทั้งหมดยี่สิบแปดตัวไม่ไหวคือเธอบอกใจจริงเธอต้องการจะเลี้ยงทั้งหมด
เธอรักเธอผูกพันเธอเอ็นดูนะแต่บ้านจัดสรรน่ะมันมีข้อจำกัด แล้วสุนัขบางตัวก็ไม่สามารถเลี้ยงได้จริง ใช่ไหม
ก็เลยประกาศออกมาทางเพจ Facebook นะคะ เธอบอกว่าไม่คิดว่าจะมีการตอบรับได้รับการตอบรับดีขนาดนี้นี่คือเพจ Facebook ของเขาที่เขาประกาศแล้วมี ต้องบอกว่ามีลูกค้าเข้ามาให้การตอบรับจะขอรับเลี้ยงน้องหมาเยอะมาก
มีทั้งชาวไทยชาวต่างชาติติดต่อมากว่าสี่สิบรายแล้วค่ะแล้วเธอเดี๋ยวเธอบอกว่าเธอจะประกาศผลนะว่าเธอเนี่ยจะเอาน้องหมาตัวไหนให้ใครยังไงตามกฎเกณฑ์ต่างๆในวันที่สิบห้าสิงหาคมที่จะถึงนี้ส่วนร้านคาเฟ่น้องหมาร้านของเธอร้านนี้จะปิดให้บริการในวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมสิ้นเดือนนี้แล้วนะคะ เธอก็เลย ค่ะ

จะรับน้องหมาไปเลี้ยงนะคะคือทางร้านเขาไม่ได้แบบใครก็ได้นะ เขากำหนดเงื่อนไขเอาไว้นะ คะคุณต้องสมัครนะคะ หนึ่งคือคุณต้องมีจิตใจที่รักน้องหมาแล้วสามารถเลี้ยงน้องได้ตลอดชีวิตคือตลอดอายุขัยของน้องอะค่ะสองก็คือคุณจะต้องมีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง บ้านเนี่ยมีรั้วรอบขอบชิดเออ อะ ยังไงยังไงบ้างครับ อืม มีพื้นที่ให้วิ่งเล่นได้ สามจะไม่ให้ฟาร์มไป อืม
ทำพันธุ์ต่อเด็ดขาด สี่มีเงินดูแลน้องอย่างดีเช่น เรื่องค่าอาหารวัคซีน พาไปตรวจสุขภาพอะไรต่างๆนะคะเพราะว่าการเลี้ยงสัตว์ต้องใช้เงินจริงๆอันนี้ต้องยอมรับ อืม อืม เออ อาครับ
ห้าต้องส่งความเป็นอยู่ของน้องหมาค่ะให้เขารับทราบจนครบหกเดือน ก็คือถ้าคุณรับไปแล้วคุณต้องถ่ายรูปคุณต้องส่งว่าน้องสบายดีไหมเป็นยังไงมีความเคลื่อนไหวยังไงบ้างให้เขา หกเดือน อืม อา
หกต้องวางเงินมัดจำค่าตัวน้องนะคะถ้าหากทำตามกติกาได้ครบหกเดือนเนี่ยเขาถึงจะคืนเงินมัดจำให้
ที่เห็นเขียนราคาอยู่เนี่ยคือเป็น รายชื่อรายชื่อของน้องหมาทั้งสิบแปดตัวที่เขาจะเปิดให้คุณมาจอง แล้วก็มีราคาในการที่คุณจะมัดจำราคาตรงเนี้ยมัดจำอะเขาคืนค่ะแต่คุณต้องทำทั้งหกข้อนี้ให้ได้ ค่ะ
คือมันเคยมีประเด็นเยอะแยะมากมายเรื่องของการรับหมาขอรับหมารับแมวไปแล้วสุดท้ายคุณไม่ดูแลเขาอันนี้เป็นสิ่งที่เจ้าของร้านกังวลมากนะคะคือ